มีโครงการดีๆมาฝากนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อโลกที่สดใสและสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง

เมื่อวานค่ะที่ก่อตั้งโดยผู้บริหารศิลปินใจบุญ
เมื่อวานก็มาบุกถึงไทยรัฐด้วยนะคะ

เพื่อหารายได้ไปซื้อเครื่องช่วยหายใจในทารกแรกเกิดค่ะ

โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถบริจาคได้ที่บัญชี
มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กธนาคารกรุงไทยค่ะ

ก็มีศิลปินมากมายนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะก็จะมีการให้ข้อมูลในการบริจาคนะคะ
โอนผ่านง่ายพร้อมเพลย์คุณผู้ชมค่ะ
ก็สามารถร่วมบริจาคได้แล้วนะคะ
ก็ซื้อเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าโรคนี้เป็นภัยเงียบที่อยู่ในทารกนะคะ

เกิดมาแบบปุบปับอะไรอย่างนี้นะซึ่งอันตรายมากเลยนะคะ
เครื่องหายใจนี้ก็จะช่วยเด็กทารกให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปนั่นเองนะคะ
ผมมีประสบการณ์กับลูกนะครับ
ก็ตอนที่เขาเกิดมานะเป็นทารกก็ต้องอยู่ในห้องอบก่อนสักประมาณวันหนึ่ง
แล้วก็ดูเฝ้าดูถึงประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ

เด็กทารกนะฮะบอกเราไม่ได้ว่าเขาเป็นยังไงเขาป่วยอะไรตรงไหน
เครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องช่วยชีวิตของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ

ยังไงก็ร่วมกันทำบุญนะครับคนละเล็กละน้อย

เมืองไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่มีแค่กี่เครื่องนะพี่

ครับผมคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนไม่พอใช้แน่นอนฮะ
พี่เอจะเข้าใจดีมีลูกเล็กอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ
ใช่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะคะ
อีกหลากหลายวงการอย่างเช่นวงการกีฬาเองก็เข้ามา

คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการช่วยเหลือกับโครงการนี้ได้นะคะ